พูดถึงเรื่องของการบวชในสังคมไทยนะคะ
บวชเรียนบวชก่อนเบียดบวชหน้าไฟ
อันนี้ปกตินะคะแล้วก็บวชเรียนแล้วก็บวชตามอายุ
ส่วนมากแล้วเขาก็จะบวชมากกว่า สิบห้า วันขึ้นไป

ก็ไม่ว่าจะเป็นบวชเนรหรือว่าจะเป็นบวชพระนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าทีนี้นะคะหลังนี่มีการบวชสะดอกเคราะห์
แก้บนสามวันบ้างห้าวันบ้างนะคะ
หลังจากนี้ไปคณะกรรมการมหาเถรสมาคมนะคะ
เตรียมที่จะออกร่างเกณฑ์การบวชพระและสมเนร
ขึ้นมาใหม่เพื่อแก้ไขปัญหานี้นะคะ
ยกเว้นยกเว้นการบวชหน้าศพหรือว่าบวชหน้าไฟทดแทนบุญคุณ
สามารถบวชระยะเวลาสั้นได้
บางคนท่านก็บวชไปสักวันสองวัน
ใช่ค่ะนะครับแล้วแต่พิธีนะฮะ
นายสมเกียจทงศรีรักษาการผู้อำนวยการ
สำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคมหรือว่ามศบอกว่า
กฎใหม่นี้จะระบุว่ากฎใหม่นี้ระบุว่า
หลังพบปัญหาความหย่อนยานในเรื่องของคติความเชื่อ
และการบวชระยะสั้นนะคะบางท่านสามวันบางท่านเจ็ดวัน
บอกว่าเป็นการแก้บนแก้เคล็ดแก้กรรมหรือบวชพอเป็นพิธีเท่านั้น
ทำให้ผู้ที่เข้าบวชยังไม่ได้เรียนรู้พระธรรมคำสอน
อย่างแท้จริงเลยทางมศจึงจะได้ร่างหลักสูตร
ขั้นตอนที่จะต้องถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา
ซึ่งจะกำหนดให้การบวชพระสงฆ์และสามเณรครั้งหนึ่ง
ต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย สิบห้า วัน
เพื่อให้มีเวลาศึกษาหลักธรรมคำสอนและอยู่ในพระธรรมวินัย
คาดว่าหลักสูตรจะแล้วเสร็จให้ใช้ทันก่อนปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ด้วยนะคะ
แต่ว่าจะมีการยกเว้นก็คือการบวชหน้าไฟหรือว่าบวชหน้าศพ
เพื่อแสดงความกระตันยูกะตะเวที
อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบิดามารดาและผู้มีพระคุณเท่านั้น
ก่อนหน้านี้มศนะคะได้ให้คณะสงฆ์ปกครองออกคำสั่งเพิ่ม
ห้ามป้ายโฆษณา ห้ามการปลุกเสกห้ามการจำหน่ายวัตถุมงคล แล้วก็ให้เข้มงวดดูแลการใช้สื่อโซเชียลมีเดียของพระและสามเณรให้มีความเหมาะสมด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นจะเป็นเกณฑ์ใหม่ที่ออกมานะคะ ครับ ครับ อืมเขาบอก
สักทีนะการบวชแก้บนมหาเทราสมาคมก็เอาจริงเอาจังแล้วนะครับ